บาดแผลไหมเป็นบาดแผลฉกรรจ์มากบาดแผลแบบ โดนคนกรีดแล้ว ครับ
คนที่กรีดเราแล้วเอาน้ำเกลือราดลงไปในที่กรีดเรา

หน้าชาเลยเวลาโดนวิพากษ์วิจารณ์

มือดีจริงๆของประเทศไทยตอนนั้นน่ะ

เราก็ต้องเอาคนที่เก่งในช่วงนั้นที่เหลืออยู่มาทำ

แต่ใจเราเองอะอยากให้คนดูได้เห็นในสิ่ง

ที่เรามีความต้องการมากเกินกว่าละครที่เขาจะดู

แต่มันก็ทำร้ายชีวิตพี่ไป ส่วนหนึ่ง โอ้โฮ
นอนหลับไหมฮะตอนโดนวิพากษ์วิจารณ์ตอนแรก แล้วโอ้ยโดนละเมอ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

ยอม โอ้ เด็ด เออ ยอมให้เขาตบเลยค่ะ ถ้ามา ถึงที่ แต่ต้องมีเหตุผลนะ

เป็นคนแบบนี้